คุณผู้ชมค่ะจากหนุ่มนิกกี้แรงอะไรก็ไม่รู้
มาดูต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าของม้าจุธาวุฒินะคะ

คือวันก่อนเขาลงรูปลงคลิปกับแฟนเขา
แฟนของน้องมาร์ทเนี่ยเป็นคุณหมอน่ารักใช่ล่ะเนี่ย
แล้วเขาฉีดวัคซีนกันลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นดราม่าแบบงงเบา
ชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์ว่าการฉีดยานะคะ
ว่ามันใช่เรื่องที่มันต้องเอามาลงอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มันดูไม่เหมาะสมในสถานที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
บอกว่าฉีดให้กับหนุ่มมาร์ทเป็นการฉีดที่ผิดวิธี

ก็เคลียร์ว่าไอ้จุดประสงค์ที่โพสต์คลิปลงโซเชียลเนี่ยแค่อยากจะช่วย
เชิญชวนให้คนไทยมาฉีดวัคซีนการป้องกันโรคโควิดต่าง
หรืออะไรก็ว่าไปนะหรือว่าวัคซีนหวัดอะไรอย่างนี้
ไม่คิดว่าจะมาโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องว่าเออฉีดยาแล้วเอาเลือดออก

เดี๋ยวไปฟังมาร์ทดีกว่า
ผมต้องขอโทษก่อนเพราะว่าผมแหละลืมว่า
แฟนผมเป็นหมอก็เลยก็เลยสามารถแบบฉีดให้ผมได้
อาจจะมีบางส่วนแต่ก็มีเขาได้รับกำลังใจดีจากพยาบาลที่โรงพยาบาล
ว่าเพราะมันแบบเลือดออกกันได้จากจากประสบการณ์ของของพี่ๆพยาบาลที่ฉีดยา
เขาก็บอกว่าเออมันเลือดออกได้ คุณหมอไม่ต้องเครียด
เอ็นดูคุณหมอเยลลี่มากเลยอะ ตายแล้ว
เป็นคุณหมอแล้วก็ยังโดนวิจารณ์ว่าฉีดยาผิด
เออ ก็แล้วแต่เนาะนานาจิตตังนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าใดๆคือเจตนาจุดประสงค์เขา
อยากจะเชิญชวนเชิญชวนให้ทุกคนดูแลตัวเองนะ
นอกจากนี้ปล่อยความอัดอั้นทันใจ ชีวิตนี้มันอึดอัดเหลือเกินนะ
ตั้งแต่ใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยเขา in love กับน้องนายหวานเจี๊ยบ
สุราชหวานเจี๊ยบไปแล้วก็โดนแซวงานนี้มาร์ทจุธาวุฒิฝากถามผ่านสื่อเลย
ที่ผ่านมานี่นะใบเฟิร์นแกมันไม่เคยไม่เคยจะมาออกกำลังกายเลย
อันนี้มาร์ทฝากถามนะแต่พอมีแฟนปุ๊บแหม ออกกำลังกายเก่งใช่ละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยินดีนะที่เพื่อนสาวเจอรักที่ดีค่ะมาร์ทบอกมาอย่างนี้
คุณใบอะเหรอ แหม แหม อยากจะเม้นหลายเม้นพยายามเม้นหลายหลายรูปแล้วนะ
คือแบบ ล่าสุดเห็นในโรงเอ่อโรงยิมหรือเปล่าออกกำลังกาย ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกาย
อยู่ดีๆก็มาออกกำลังกายขึ้นมาแต่ดีแล้วแบบเห็นเพื่อนเรา happy ชีวิตแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
ไงเราลี่ยังไม่มี

โทษนะช่วย ตอบไลน์เทรนเนอร์ด้วย